คุณผู้ชมคะส่วนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมานะคะ
ที่บุรีรำเขามีงานศาลหลักเมืองที่อำเภอประคำอะค่ะเขาก็มีเวทีมีแสดงดนตรี
แต่กลายเป็นว่ามีวัยรุ่นสองกลุ่มที่ไม่ถูกกัน ไปตีกันอยู่หน้าเวที ครับ
เป็นร้อยคนเลยนะคะคว่างปลาขวดคว่างปลาแก้วมีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
คือคนที่อยู่บนเวทีพยายามประกาศว่าหยุดหยุดแต่เขาไม่ยอมหยุด
ตำรวจมายังเอาไม่อยู่เลยอะค่ะไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
โอเคครับผมขอยุติคอนเสิร์ตแค่นี้นะครับผมนะครับ

ทุกคนระวังตัวด้วยนะครับผมนะครับขยับออกมานะครับ
พี่พี่เห็นเสื้อลายปะเสื้อลายเสื้อเหลืองตรงเนี้ย ใจเย็นครับใจเย็น
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ทุกคนสงบนะครับใจเย็นครับทุกคนครับ
คนที่อยู่ด้านนอกนะครับก็หยุดได้แล้วนะครับ
ไม่เอาครับไม่เอาพอแล้วครับ พอแล้วครับ ขอร้องนะครับ ขอร้องจริง ๆ นะครับ
เออ จัดไป
ผมขอร้องนะครับผมขอร้องนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ด้านนอกนะครับ
หรือคนที่อยู่ด้านในนะครับใจเย็นๆนะครับ

จากภาพที่เห็นนะคะคือชุลมุนกันมากแล้วดูสิคะ
จำนวนคนเยอะเลยนะคะ โอ้โห
บนเวทีก็พยายามประกาศผ่านไมโครโฟนว่าให้ใจเย็นครับหยุดเถอะครับ
จนถึงขั้นเขาพูดเลยว่ามันเอาไม่อยู่แล้วให้ระวังตัวนะครับ
นี่นะคะกลางดึกเมื่อคืนนะคะตำรวจไปห้ามยังเอาไม่อยู่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็มีเสียงปืนด้วยนะคะคือมีคนเจ็บคนหนึ่ง

แล้วมีคนที่เขาไม่รู้เรื่องรู้ราวเขาก็โอ้โหหวาดเสียวว่าจะโดนกระสุนหรือเปล่า
ร้านขายขนมขายอะไรตรงนั้นกระสุนก็เฉียวไปนะคะ
วันนี้ตำรวจสพประคำไปตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะ
เพื่อไปหาพยานหลักฐานเพิ่มเห็นไหมคะต่อยกันชุลมุนแบบนี้

โอ้โหทั้งต่อยทั้งแบบปลาขวดปลาอะไรตำรวจไปห้ามพยายามไปแยก
ตำรวจอยู่ตรงนั้นตั้งหลายนายยังไม่หยุดเลยเห็นไหม
ยังพยายามจะถีบจะอะไรใส่กันอะเนอะเนี่ย

ดูสิคะส่วนหนึ่งก็ตีกันไปส่วนหนึ่งเขาก็ยังรู้สึกว่าเขายังสนุกอยู่
โหแต่มันไม่ได้ตีคนสองคนอะนี่มันเป็นร้อยอะ
ร้อยจริงจริงค่ะ ทีมข่าวก็ไปถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์ตามภาพนี้นะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าดนตรีกำลังเล่นอยู่เลยบนเวที
วัยรุ่นก็เต้นกันสนุกสนานหน้าเวทีไปไปมามาอ้าวมีวัยรุ่นสองกลุ่มต่อยกัน
คือตอนแรกเนี่ยคนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าก็ต่อยจากวงเล็กเล็ก ไม่กี่คนทีนี้บานปลายเลยนะคะ
เพราะมีวัยรุ่นที่มาจากหลายตำบลมาตะลุมบอลกันจนไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ได้ยินเสียงปืนดังตั้ง สามสี่ นัดนะคะ
กระสุนโดนขาของเพื่อนเขานะคะนัดหนึ่งจนเพื่อนเขาร่วงล้มไปกับพื้นนะคะ
กู้ภัยมาช่วยส่งโรงพยาบาลค่ะ
มีวัยรุ่นสองกลุ่มตีกันตรงนี้ก่อนครับ ใช่ครับ ตีที่หน้าเวที
ใกล้จบวัยรุ่นก็เริ่มทยอยกันออกแล้วก็มาตีกันข้างนอกอีกครับ
ครับหลังจากนั้นก็เวียงขวดใส่กันครับครับ
ตอนนั้นก็ชุดละมุนมากเลยครับไม่รู้ว่ากลุ่มไหนเป็นกลุ่มไหนครับ
คุณผู้ชมคะเจ้าของร้านขายขนมหม้อแกงค่ะนายวัญชัยมีล้อมอายุห้าสิบสอง
นายวัญชัยบอกว่าผมก็ขายขนมหม้อแกงอยู่ด้านนอกอะนะ
พอวัยรุ่นมันตีกันในงานวิ่งกรูกันออกมามาถึงหน้าร้าน
มีวัยรุ่นคนนึงไปดึงสายไฟประดับหน้าร้านเขาอะครับ
แล้ววิ่งไปตีวัยรุ่นฝั่งตรงกันข้าม แล้วเสียงปืนดังขึ้นด้วยนะคะ
วัญชัยบอกว่าน่าตกใจมากจริงมีคนเจ็บด้วยค่ะ
ผ้าใบในร้านมีรอยกระสุนถูกยิงทะลุไปสามนัด
พี่วัญชัยบอกสามนัดเข้าไปที่ร้านเขาเนี่ยดีนะไม่โดนคนไม่โดนใครไม่โดนตัวเขานะ
รับนะคะว่าเพิ่งเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะพี่วัญชัยบอกว่า
คือก็เคยเห็นแหละว่าวัยรุ่นตีกันอะนะปกติก็ไม่กี่คนตีกันในงาน

โอเคครับ กูมาข้างนอกเสร็จปุ๊บทีนี้ไอ้ช่วงที่กูมาน่ะ

ฝั่งที่โดนยิงเนี่ยเขาเอาหลอดไฟที่ไฟประดับไปไล่ฝั่งนู้นเขาก่อน

แต่นี่ไอ้เรื่องยิงเราไม่รู้
แต่ตอนนี้นะคะตำรวจบอกว่ายังไม่มีใครไปแจ้งความอะไรเลยนะคะ
แต่ตำรวจก็ไล่ดูภาพจากคลิปจากอะไร
เพื่อที่จะตามตัวผู้ที่ก่อเหตุที่ร่วมกันชุลมุนชุลเกทำร้ายร่างกายกันเนี่ยคือต้องเอาเรื่อง
ถึงแม้ว่าไม่มีใครไปร้องทุกข์กล่าวโทษไม่มีใครไปแจ้งความ

ก็ต้องไปดูภาพต่างที่มีการแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียล
ก็นำตัวคนที่ตีกันมาดำเนินคดีนะคะ
โดยเฉพาะคนที่ยิง คนที่มีปืน คนที่ไปยิงในงาน เพราะมีคนเจ็บด้วยนะคะ
ทีมข่าวไปคุยกับคนเจ็บไปที่โรงพยาบาลนางรอง
สะโพกขวานะคะ คุณหมอต้องผ่าตัดเอากระสุนออกตอนนี้อาการพ้นขีดอันตรายแล้วนี่เขาก็โชว์ให้ดูว่าเนี่ยกระสุนมาเข้าตรงนี้ นายชัยวัฒน์บอกว่าเขาก็เป็นคนในพื้นที่ เข้าตรงนี้เลย อืม
แต่ไปทำงานอยู่ชนบุรีกลับมาเกณฑ์ทหารเดือนเมษายนนี้
ก็เห็นที่อำเภอจัดงานชวนเพื่อนเด็กประคำมาดูดนตรี
กลางคืนก็มีดนตรีมาแสดงห้าทุ่มวัยรุ่นมาจากต่างตำบลค่ะ
มาถึงปุ๊บปลาขวดเข้าไปในงานก่อนแล้วมีทั้งเด็กมีทั้งผู้หญิงอยู่อะค่ะ
อืม ตำรวจมาห้ามนะคะ ตำรวจมาห้ามแต่ไม่หยุดยังปากันอีก
แล้วก็มีผู้หญิงที่โดนลูกหลงไปด้วย ตัวนายชัยวัดคนเจ็บเนี่ยบอกว่า
ผมเป็นชาวประคำนะผมอาสาไปช่วยตำรวจ
ก็คือพยายามจะต้อนกลุ่มวัยรุ่นต่างพื้นที่ให้ออกจากงาน
คนอื่นเขาจะได้สนุกกันต่อ วัยรุ่นที่ก่อเหตุก็ถอยไปนะ อืม
แต่ถอยไปได้แป๊บหนึ่งหนึ่งในนั้นมีปืน
ถอยปุ๊บชักปืนออกมาเล็งเลย นายชัยวัฒน์บอกว่าผมพยายามจะหลบแล้ว
กระสุนเนี่ยไปโดนร้านขนมหม้อแกงของคุณพี่เมื่อสักครู่นี้ที่ให้สัมภาษณ์กับเราอะค่ะ
แล้วพยายามจะหลบสุดท้ายมันมีอยู่นัดหนึ่งผมหลบไม่ทัน
กระสุนเข้าที่สะโพกด้านขวาค่ะ

คนเจ็บนี่คดีอาญายังไงตำรวจต้องดำเนินคดีอยู่แล้วใช่ค่ะ
ร้านหม้อแกงยังแจ้งความได้เลยนะทรัพย์สินในร้านเสียหายอะไรเนี่ย